สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

ข่าวใส่ไข่ สด สดใหม่

โอ้โห กล้อง รับ กันแทบไม่ถูกเลยที เดียว นะคะเอ อ ดูสิ ใช่ นะครับผม
ผัดไทยไม่ได้เหรอคะเรียกน้องผัดไทยไม่ได้เหรอคะ
เท่านั้นนะถึงจะได้นั่งตรงนี้พี่ได้รับเกียรตินี้มากวัน

พี่ม้าด้วย พี่ม้าด้วยพี่ก็ตามมาติดไง
โอเค คิดถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ข่าวใส่ไข่

วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
ส่วนวันศุกร์อย่างวันนี้เลยก็หลังเคารพทงชาตินะคะ
ไลน์มาพูดคุยกับเราได้ค่ะทางไทยรัฐ Official นะคะ
แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐถ้าไม่มีก็โหลดกันมาได้เลย
แล้วก็หลังเที่ยงคืน รีรันใช่ไหมยังไม่มีตอนนี้ต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ

เช้าตอนนี้ก็ยังไม่มีอีกแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม
เอาให้หายคิดถึงช่วงนี้กันไปก่อน ทดแทนทดแทนอ๋อโอเค

ข่าวแรกวันนี้ต้องบอกว่าแต่ละวันเราก็จะมีการเล่าเรื่องของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนชื่อว่าเรานึกว่าเราชกเองจากคุณสมรักคำสิงห์นะคะ
หลังจบการแข่งขันโอลิมปิกเกม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกา
นายสมรักคำสิงห์นักมวยสากลสมัครเล่น แล้วก็เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้รับเหรียญทองจากโอลิมปิกเกม
ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อทูลกล้าวถวายเหรียญทอง
เราดูสมรักชกวันนั้น เห็นสมรักถือรูปเราขึ้นเวที ชูมือ เรานึกว่าเราเป็นคนชกเอง
พอสมรักชกชนะ เราก็เผลอกระโดดโลดเต้นดีใจ จนข้าราชการผู้ใหญ่หัวเราะเรา เราก็เลยรู้สึกอาย เราก็เลยนั่งลง
และเหรียญทองที่คุณสมรักทูลเกล้าถวายนั้นเป็นเหรียญเดียวที่ทรงเก็บไว้ต่อจากนั้นมานะคะ
เมื่อนักกีฬาคนไหนจะทูลกล้าวถวายเหรียญ
พระองค์จะพระราชทานคืนโดยคล้องคอให้กับนักกีฬาทุกคนด้วย

นี่เป็นภาพคุณสมรักตอนนู้น

แล้วก็เป็นหนึ่งสิ่งที่คุณสมรักภาคภูมิใจมาก

แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเหรียญเหรียญโอลิมปิก
ก็อยู่ที่ห้องพระบรรทมของพระองค์ท่าน
แต่พระองค์ท่านบอกว่าไม่เป็นไรของฉันมีแล้ว
และท่านก็ถวายพระมหาชนก
ให้กับสมรักคำสิงซึ่งเป็นพระมหาชนกเป็นทองคำ

คนอย่างคุณไม่น่าได้สัมภาษณ์คุณสมรัก

ก็หลายรายการอยู่ตอนนี้ค้รับผมโอค่ะ

อย่าพึ่งเลยค่ะ รักเชาๆนะ
ครับนะฮะของพี่เอาเช้าหน้าหนึ่ง
นี่เลยข่าวใหญ่เลยฮะใหญ่ล่าสุดเลย
หญิงแมนครับ นะฮะ นี่ค่ะ

ทำสามครั้งได้เงินเป็นแสนเลย
สาวทอมแสบครับสวมรอยเป็นราชนิกูลสาวนะครับ
หม่อมราชวงศ์นะครับแม้นรุมาศยุคนนั่นเองนะครับ
แล้วเขาบอกว่านะฮะโดยหลอกเหยื่อหลงกลให้จ่ายเงิน
เพื่อที่จะพาเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศ นะครับ ค่ะ

วิธีการของเขานี่ทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แล้วได้เงินไปหลักแสนเลยนะครับผม
ทางเจ้าที่ตำรวจก็เดินมาเดินทางมาสอบปากคำนะครับ
นางสาวอโนธยาพัฒน์สิทธีรพลนะครับ

อยู่บ้านเลขที่นะครับผมนะฮะอยู่แถวจรรย์สนิทวงศ์นะครับ
เขาบอกว่าเป็นผู้ต้องหาครับแอบอ้างนะครับ
เป็นหม่อมราชวงศ์แม้นรุมาตรนะครับเข้าร่วมพระราชพิธี

หนึ่งในผู้เสียหายครับเขาบอกว่า

คนที่อ้างว่าเป็นหญิงแม้นเนี่ย

พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
เบื้องหน้าพระบรมโกศเนี่ยในมหาราชวังนะครับ
ร่วมฟังพระพิธีธรรมสวดนะครับผม

ลัดคิวว่างี้ โดยเสียค่ารถเนี่ยคนละ ห้าพันห้าร้อย บาท
โอ้โฮ และมีการสั่งจองเหรียญเสนอว่า
ถ้าจะเอาเหรียญด้วยเนี่ยต้องสั่งจองชุดละ สามพัน
ห้าร้อย บาท แล้วก็มีคนหลงเชื่อสั่งไปทั้งหมด สิบห้า ชุดครับ โอ้โห
โอ้โห รวมเป็นเงิน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท

สมมุติว่าผมเป็นคนที่อ้างไปรับพี่ผัดไทย

และพี่ผัดไทยก็ต้องจ่ายเงินก่อนขึ้นรถตู้
เขาจะมีรถตู้ไปรับครับสำหรับผู้เสียหายเนี่ย

แล้วขึ้นรถตู้ไปแล้วยังไงต่อ คะ แล้ว ดีดทิ้งยังไงอะ
แล้วเขาก็จะพาไปที่พระบรมมหาราชวังครับ

ก่อนที่จะพากลุ่มเสียหายไปที่เต็นต์ก็ระบุว่า
เฉพาะสมาชิกราชนิกูลนะครับ
คือมันมีเต็นท์ที่เขาเขียนว่าเฉพาะสมาชิกราชนิกูล
คนนี้ที่หลอกว่าเป็นหญิงแม้นก็เดินเข้าไป
ติดต่อกับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง

ไปลงชื่อปลอมลายเซ็นต์ด้วย
เป็นนางสาวแม้นนรมาศยุคล

ก็คือพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์

ถูกไหม เขาก็เอะใจสงสัย ใช่
ไปตรวจสอบกลุ่มผู้เสียหายว่า
ไม่มีใครเป็นสมาชิกราชนิกุลสักคนเลย อื
ตรงนี้จึงถูกเชิญตัวออกจากเต็นต์นะครับ

โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เสียไปเนี่ยเป็นเงินทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะ

ถูกต้องนะครับผมและที่สำคัญคือ
เมื่อนะฮะผู้เสียหายเห็นข่าวนะครับ

ตัวเองเนี่ยถูกสวมรอย นะครับ ค่ะ

มีคนเอาชื่อไปอ้างนะ
หญิงแม้นกำลังตามหาตามหาว่าเป็นใคร

และตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินคดีนะครับ
กับนางสาวอโนธยาพัฒน์นั่นเองฮะ

เบ็ดเสร็จแล้วนะได้เงินไปนะครับ

ก็หลอกไปแค่ไม่กี่คนสิถ้าอย่างนั้น
คน สิบเจ็ดสิบเจ็ด โอ้สิบเจ็ดคนเลยเหรอ

เวลาจะฟังอะไรเราก็ต้องเชื่อนิดนึงเนาะ

พี่เช้ารู้สึกว่าถ้าไปยืนตามสเต็ปเนี่ย
มันมันมัน มัน ถูก ต้อง พอ มันได้ความ รู้สึก เนาะ กับพี่ น้

แล้วที่สำคัญมันจะได้ความภาคภูมิใจ

ตัวเองรักในหลวง

แล้วเวลาที่เข้าไปถึงนั่งเต็นต์เนี่ย
จะรู้สึกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยืนมาสามชั่วโมงยืนมาสามชั่วโมง

กว่าจะได้เข้าไปประมาณแปดโมง

ได้เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำตาสลายเลยครับ

แล้วเราก็ได้ไปเห็นความน่ารักของคนไทยด้วยกันนะ

นั่งวิวแชร์ ตามวัยคืออะไรคุณแม่

ตอนนี้เป็นช่วงเรากลางคนใช่ไหม

ต่อไปเนี่ยนะคะสังคม ไทยของเราเนี่ยก็จะกลาย อืม

คือหมายถึงว่าสังคมผู้สูงอายุเราเนี่ย
น้องลองส่องไปนะคะ จะอ่านให้ฟังนะคะ ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้นะคะ ดรดรจงจิตฤทธิรงค์นะคะ นักวิจัยสถาบันวิจัย
ประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ให้ความเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้น

เนี่ยเรียกง่ายคือไปช้อปปิ้งอะไรกันซื้อหาอะไรกัน ไปซื้ออะไร
ก็ได้ทำวิจัยออกมาว่าที่ยังคงเป็นที่นิยมในตะกร้าช้อปปิ้ง

ตอนนี้เป็นวัยรุ่นค่ะต้องซื้อของวัยรุ่น

มันร้อนด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
แล้วก็กลัวไม่ทันด้วยครับผมนะครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบหลายแบบรวมกัน
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเบรกหน้าจะไม่เห็นเหงื่อสักหยดนะครับ โอเคเอาเอาแล้วยังไงต่อตกลงซื้ออะไรคะอันดับแรกเลย ก็คือส่วนใหญ่ของที่ซื้อนะคะ ก็จะเป็นของที่ใช้กับชีวิตประจำวัน
แหละ ปัจจัยทั้งหมดก็คือตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ากินอยู่อะไรก็ว่าไปอาหารของบำรุงน้ำผลไม้ครับ
แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เออน้ำยาดับกลิ่นกาย อ๋อไม่มี ครับ

ประมาณนี้เพราะว่าคุณ ฉัน ไม่รู้นะหาย หมดแล้ว
หลายนะ เพราะว่า ยาสีฟันไม่ต้องแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปสังคมข้างนอกแล้วไม่ได้ออกไปไหน
แล้ว แล้วคุณรู้ป่ะ กลับมาอีกแง่หนึ่งสิ่งที่ขายดีอีกอย่างคือ
พวกของใช้อาหารสุนัข
อะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงแมว ใช่ค่ะ

กับหมากับแมว เลี้ยงสัตว์กันมากขึ้น แล้วก็ซื้อของพวกให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมากยิ่งขึ้น
ก็เลยบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยคือสุขภาพเราดีขึ้นไง
ก็จะทำให้เราป่วยยากขึ้นอะไรมากขึ้น
แต่ผมรู้แล้วทำไมถึงแบบว่ายาสีฟันถึงขายน้อยลง

ที่ญี่ปุ่นเขาให้เราก็อึ้งเหมือนกันนะ
ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุยังไงรู้ป่ะเขายังจ้างงานอยู่
ใช่ ใช่ไหมเราเห็นเนี่ยจะมีหมดเลยนะเขาจะดูตามความสามารถที่คุณสมบัติยังมีอยู่
แล้วงานทุกชิ้นเนี่ยไม่ได้เฉพาะว่าเดี๋ยวไม่มีแรงทำไม่ได้ถ้ามีแรงเขาให้ทำเลยนะ
คือถ้าสมมุติว่าดูแล้วเนี่ยสามารถทำได้ ให้เลย ทำได้ทำเลย
แล้วเขาบอกว่าผู้สูงอายุทำงานเนี่ยจะรักงานมากด้วย แล้วก็จะมีความละเอียดเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วด้วย
อันนี้ก็คืออยากจะให้เห็นว่าเขาจะไม่ให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเป็นภาระอะไรเลย
เพราะฉะนั้นแล้วผู้สูงอายุเวลาได้ทำก็จะรู้สึกว่าตัวเองยังมีความสำคัญอยู่

เออเดี๋ยวก่อนนะคะปิดเบรกดีกว่านะคะ ปิดเบรกดีกว่าค่ะ

อันนี้ฟังไว้น่าจะดีนะคะอินโดนีเซียเขาบอกว่าจะจับพวกคดีข่มขืนตอนเลยนะคะ

โอ้โหตอนไหนฮะตอนเที่ยง

ผมตอนคือตัดเลย เออ ตัดเลยตัดเลยช่วงหน้า

เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

ถูกต้องเลยไปหน้าเจ็ดของไทยรัฐวันนี้ดีกว่า
น้องชอบมากยกย่องเดินหลังมื้อ

เขาบอกเลยว่าถ้าหลังมื้อเย็นไปเดิน

เดินที่ไหนก็เดินนะคะคุณแม่

เขาบอกอย่างนี้มหาวิทยาลัยโอตาโก้ของนิวซีแลนด์
คือเพิ่งจะพิสูจน์ได้ว่าคำแนะนำอันนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะว่า
รับประทานอาหารอิ่มน้ำแล้วให้เดินสักหน่อยนั้นมันศักดิ์สิทธิ์จริง
นักวิจัยพบว่าผู้ที่เป็นโรคเบาหวานแบบที่สอง
หากเดินหลังอาหารจะสามารถลดระดับน้ำตาลได้มากที่สุด
เหนือกว่าเดินเที่ยวละ สามสิบ นาทีในช่วงเวลาอื่นๆนะคะ

ทั้งยังพบอีกว่าหากจะให้ได้ผลดีที่สุดเลย
ควรจะเดินหลังกินข้าวมื้อเย็น
ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะบริโภคคาร์โบไฮเดรตให้มันหนักท้อง

คือเอาให้อิ่มจะได้นอนหลับสบาย
แต่ก่อนจะนอนนั้นเดินนิดนึงค่ะ
เพราะเขาบอกวิธีนี้สามารถลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด

อยากจะเดินแบบไหนเอาที่คุณแม่สบายใจจริง

ต้องเดินแบบจับเวลาแบบว่า

แล้วก็สุดท้ายก็เดินแบบเดินชันมากเหมือนเดินขึ้นเขา

ผมเคยไปเล่นแล้ว รู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ผมเคยถามมาสมมุติว่าพี่ผัดไทยอยู่เอ่ออ่าที่เดินถัดจากผมที่ ฟิตเนส ฮะ อ้าวทำไมอะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะหันไปถามเขาพี่เดินไปไหนกันนะครับ

เขาก็ขันมาหัวเราะเขาบอกว่าไปเดี๋ยวเดินขึ้นเขากัน

ระวังพี่ผัดไทยเดินไปหานะ เดินหาพ่อ
ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า

ไทยส่งแล้วกันเพราะผมส่งเฉพาะวัยรุ่น
ตายแล้วแรง โอเค นะฮะ

ไงไหนน้องน้อง ส่งมานะ ใช่ นี่ค่ะคอลัมน์โลกาภิวัตน์
เขาบอกว่าประธานาธิบดีนะคะ

แต่จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ในกรณี
เขาจะจับตอนอย่างเดียวเลย

แหละ นะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า ครับผม

เหตุเกิดที่ไหนก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะอยู่อย่างนี้เลย

เพราะว่าประเทศเขาส่วนใหญ่

อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นชาวมุสลิมเนี่ยเขาจะถ้าอะไรที่เป็นกฎระเบียบที่เขาเคร่งครัดมานานแล้ว เคร่งครัด
เขาจะไม่ยอมเด็ดขาด จะไม่ละเด็ดขาดเลยจะ ทำตามกฎระเบียบเด็ดขาด ครับครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นกลุ่มชนมุสลิม
ที่มีชุมชนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
เพราะฉะนั้นสินข้อนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่ได้
เขาจะต้อง จัดการให้แน่นอนที่สุดเลย อืม

จริงนะคะขดอะไรที่เป็นขดแล้วเนี่ย

แต่ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องทำตามขั้นตอนให้ถูกที่สุด

ใช่ควงคู่ควง คู่น้องก๊อฟควงคู่น้องก๊อฟไปเลยไปช้อปปิ้งเลยใช่ไหมคะซื้อของแต่งบ้าน
นี่พาน้องก๊อฟไปเดินดูเขามีหลายทรงหลายโซน
วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมนะฮอห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานี
ที่งานเนี่ยเขาขนทัพสินค้าตกแต่งบ้านครบครันเลยครับกระหน่ำลดราคาสูงสุด
แล้วก็แลกเอาธนาคารพวกบัตรเครดิตธนาคารนะคะ สามธนาคารคือรวมคะแนนได้หมดเลยนะ
เขามีแผนกออกแบบให้หมดเลยทุกสิ่งอย่างทำให้หมดเลยนะคะ
นะคะ ก็รับคะแนนฟรี ห้าพัน คะแนนนะคะ
เมื่อมียอดช็อปสะสมครบ หนึ่งแสนขึ้นไป

ฉันเข้าใจยอดเชาะฮะ ครับผม
พร้อมกับเงื่อนไขเพิ่มเติมในงานส่วนลดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ก็ยังลดเอาเป็นว่าลดสุดอะ
คือลด บัตรเครดิตที่เข้ามาร่วมเยอะแยะ เลย เยอะแยะมากมาย
ต้องไปเดินในงานเพราะพี่ไปมาแล้วจริง

โอ้นี่ใคร พูดอย่างไม่มีใครเชื่อ ไปอีก ห้าถึงหแปด

พบกับความพิเศษอีกมากมายที่คนรักการตกแต่งบ้านห้ามพลาดค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา

อย่างเช่นน้ำมันเมล็ดชา ชาสมุนไพรลำไย อบแห้ง สบู่ อือฮึ อ่า
ยาสระผมสมุนไพร กระเป๋าผ้า และผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกเป็นต้นค่ะ
แล้วก็พบกับสินค้าตกแต่งบ้านอีกมากมายเลยนะคะ
ภายในงานคนที่รักบ้านเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะณ ฮห้าถึงฮ

บอกก่อนเลยนะคะว่า สาม วันสุดท้ายนั้นปิดเที่ยงคืนด้วย
ใช่แล้วรถกระหน่ำด้วย

แล้วก็เขาจะให้เวลาหนึ่งนาที

พี่หยิบโซฟาเลซี่บอยมาตัวหนึ่งกลับบ้านเลย
ทีหยิบโซฟา เอาไป

ที่ข่าวฮอตล่าสุดเลยครับ คุณผู้ชมฮะ ช่วงหน้านะช่วงหน้า
ช่วงหน้าครับชาคริสครับไม้เลื้อยมาอีกแล้ว
จะเป็นสาวคนไหนติดตามได้ช่วงหน้า

เหรอเลื้อยเป็นตำลึงเลยเหรอ?

คริสตา ไม่ใช่เพิ่งเกิด กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะรีบเล่าเลยค่ะยังไงคะข่าวนี้

พระเอกไม้เลื้อยของเราครับหนุ่มชาคริสนะฮะ

ดินเนอร์บนดาดฟ้าโรงแรมหรูเลยทีเดียวนะครับ

อัธมาปิดโซน ไพรเวท นะครับ
บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมหรูกลางกรุงครับ

นั่งดินเนอร์กันสองต่อสองจิบวายนะครับ
ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า

อ้าวถ้าสมมุติว่าเป็นน้องรถเมย์รถเมย์แบบ

เพราะว่าข่าวในเรื่องของพี่ชาคิดก็เรื่องความเจ้าชู้

อาจจะแค่ดินเนอร์กินข้าวคนเดียวมันเหงาไงอยู่
แต่ถ้าเป็นชาคิดกับพี่ผัดไทยเนี่ย
ชาวเข้าใจได้ ว่าเป็นเรื่องการบอกบุญกฐิน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบุญ
กฐินไม่ต้องขึ้นไปถึงด่านฟ้าเปลืองเงิน ข้างล่างโรงแรมก็พอแล้วคุณแม่โอ้ยบอกคุณอะไรเล่า ไม่เอา หิวข้าวด้วยไง แต่ว่าเออคิดทำบุญ

หรืออะไรก็ว่ากันไป เนี่ยพูดอะไรให้เกียรติโบท็อกซ์ฉันบ้าง ให้เกียรติยาบนหน้าฉัน ครับผมขอโทษครับ นะฮะ
ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงสาวโบวี่แข็งแกร่งมากๆที่ไม่สนกับข่าวในอดีตของพระเอกไม้เลื้อยแต่อย่างใด
และที่สำคัญในช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาสาวโบวี่โพสต์ไอจีว่าปีนี้ไม่ได้ลอยกระทงคนเดียวนะ
จริงเหรอ เขาอาจจะไปลอยกับเพื่อนกับอะไรหรือเปล่า นี่ไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมาพร้อมกับช่วงที่พี่ชาคิดเนี่ยพาไปดินเนอร์หรูบนโรงแรม

อาจจะเพิ่งจะเริ่มสารสัมพันธ์หรือว่าเพิ่งเริ่มคุย

ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ พอมีข่าวก็พี่วุ้นเส้นก็ขึ้น พอมีข่าวพี่พี่ชาคริตออกมาเนี่ยพี่วุ้นเส้นก็ขึ้นในไอจี

ข้างหลังเลยค่ะ เออเออเออ

ไม่เขาอยู่เมืองนอกตอนนี้เขาหนาวไง

อีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าเขาใช้ชีวิตแบบเจ๋ง
เออใช่ คูคูชิคชิค คูคูชิค
ก็ดูสิครูหรือเปล่าดูแต่งตัวเปรี้ยว
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังแว่นดำมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเกิดจากกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่เป็นไร
ผมจะรอวันข่าวที่ชาคริส
ขึ้นไปดินเนอร์หรูกับพี่ผัดไทยได้
บอกบุญกระถินไปเถอะ เอ้าอันนี้
อีกหนึ่งอันเป็นข่าวประชาสัมพันธ์รายการพิเศษนะคะ

พรุ่งนี้เลยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
กับรายการพิเศษเพลงของพ่ออสวันศุกร์
กับที่สุดของเรื่องเล่าแห่งความประทับใจ
จากสิบนักดนตรีของพระราชานะคะ
พร้อมกับเรื่องราวชวนยิ้มที่หลายคนไม่เคยรู้
ร่วมซาบซึ้งกับทุกเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการพิเศษ
เพลงของพ่ออสวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะคะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเวลา สี่ทุ่ม

ต้องดูนะคะใช่ แต่ละท่านก็เรียกว่าแบบ แบบว่ามือหนึ่ง
ถูกต้อง เบอร์หนึ่งของดีของดี หมดแล้ว นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้ว
นะครับไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ ไปกันก่อน
แน่รีบบอกเลย ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขทุกท่านนะคะ
เจอกันวันจันทร์นะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ